นี่คือวัดประจำ รัชกาลที่เก้าซึ่งถ้าสมมติเราจะคิดแล้วโบสถ์จะต้องอลังการ
โบสถ์จะต้องมีจิตรกรรมฝาผนังแต่ความเรียบง่ายของพระองค์ท่าน

เป็นคงจะถ่ายทอดปรัชญาแห่งความพอดีพอเพียงพอเหมาะพอสม
คือนึกถึงชุมชนเป็นหลักนะฮะ ถ้าวัดใหญ่เกินไปโบสถ์ใหญ่เกินไป
ชุมชนก็ดูแลรักษาไม่ได้
คือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ผมคิดคืออะไรรู้ไหมฮะ
พอเดินเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึก เย็น เนอะ ไม่รู้สึกเหมือนอยู่ในวัดเนอะ มัน อ่า

ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวัดประจำรัชกาลน่าจะยิ่งได้ยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่ฮะอย่างที่เราเห็นวัดพระเชตุพน
วัดเบญจมบพิตรวัดอื่นๆอีก
ที่เป็น วัดประจำ รัชกาลสดสวยงดงาม ใช่ไหมอลังการไม่ว่าจะลวดลายหรือว่าทรวดทรง อีกหลายๆวัดอะนะฮะครับ
ก็จะเป็นวัดที่งดงามด้วยศิลปะ
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นวัดส่วนพระองค์ไหมครับหรือว่าเป็นเป็นเป็นวัดประจำราชการหรือยังไงฮะ เอ่อ
ก็ประชาชนก็มีความคิดเช่นนั้น เพราะว่า พระองค์ท่านทรง มีแนวพระราชดำริ
ขึ้นมาแล้วก็สร้างถวายตามแนวพระราชดำริ ยกตัวอย่างเช่นอย่าง พระประธาน
องค์พระประธานเนี่ยคือพระพุทธกาญจนธรรมสถิตหรือหลวงพ่อชนะมารเนี่ย ฮะ
ก็ทรงออกแบบให้อาจารย์นนทิวัฒน์ปั้นนะเราก็จะเห็นว่าสังคติอันนี้ผ้าบังไปนิดหนึ่ง
สังฆติก็จะเป็นสังฆติแนวแบบพระสงฆ์คือสังฆติใหญ่ ปกติ พระพุทธ รูปสังฆติ เล็กๆ เรียวเรียวเล็กๆนะจะเป็นสังฆติเล็กฮะฮะ
อันนี้เป็นสังคติใหญ่ เป็นพระ ชนะมาร ตอนแรกพระองค์ท่านรับสั่งถามว่าปางอะไรเนี่ย อืม ครับ
มีผู้ กราบทูลว่าปรางสะดุ้งมารพระองค์ท่านก็รับสั่งว่าสะดุ้งนี่ไม่แน่ว่าจะจะสู้หรือว่าจะหนีนะ
ถ้าบอกว่าชนะมารเนี่ย ถึงจะเรียกว่าชนะจริง
พระองค์ท่านทรง ทรงได้เห็นแบบก่อนที่ จะหล่อพระองค์นี้อีกเห็นแบบก่อน
ปิดเอาไว้ให้เห็นให้ใสให้งดงามเป็นใสแบบเห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวหลวงพ่อพาไหว้พระนะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ

ให้คนมาสักการะบูชา ครับ
มีพระพระบรมสารีริกธาตุ
อันนี้คือเป็นในส่วนต่างๆใช่ไหมครับ

ข้าวสารหินนี่คืออะไรฮะ รูปลักษณะ

แล้วก็มีเนี่ยคุณพระดำมีพระโลหิตธาตุด้วยนะฮะ ใช่
เป็นเหมือนเป็นสีแดงแดง เป็นสีแดงแดง

ก็คือเป็นเป็นอะไรที่เอาจิตใจเป็นหลัก
ให้คนได้เข้ามานั่งสมาธิภาวนาที่นี่

พ่อแม่ที่มารอรับลูก
รอรับลูกก็จะมานั่งสมาธิภาวนาไหว้พระ
ครับผม แล้ว ธรรมดาเขามาขอสิ่งไหนกันกับกับพระพุทธรูปที่ นี่ก็

มีความศักดิ์สิทธิ์ก็คื

เพราะว่าชื่อหลวงพ่อชนะมาร
เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้น ใช่ฮะมารในที่นี้ก็เป็นทั้งมารที่ เป็นตัวตนบุคคลจริงๆ
กิเลสหนากิเลสข้อไหนบ้างอะคุณหนุ่ม
ราคะจัด โทสะจัดโมหะจัด ไม่ไม่มีครับ
ราคะจัดโทสะจัดโมหะจัด มันไม่มีเลยค่ะ
ตัณหาจัดหรือว่าอิจฉาจัดอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น
เป็นมารชนิดหนึ่งที่ทำให้เรา ควบคุมมันไม่ได้
ก็มาขอพรคำว่าขอพรไม่ได้หมายความว่า

แต่หมายความว่าตั้งสัตยาธิษฐานว่า
ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะมีพละกำลังที่เหนือกว่ากิเลสของข้าพเจ้า
ครับหลวงพ่อครับที่ที่วัดพระรามเก้านี่มีพระทั้งหมดกี่รูปฮะตอนนี้
มีกุฏิหกหลังศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง แล้วก็มีพระยี่สิบแปดรูป
มีพระ ยี่สิบแปด รูป อันนี้ ถือว่าน้อยไหมฮะ ยี่สิบแปด รูปสำหรับ ฮะ
สิบแปดรูปก็ถือว่าน้อยอยู่ แต่ว่าในชุมชนขนาดนี้ก็ถือว่าพอดี
เวลาบวชเนี่ยบวชเดือนละ เดือนละหนึ่งครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามสิบรูป
คือจะไม่ใช่จะมามีงานบวชทั่วไปเหมือนเหมือนที่อื่น

ครั้งเดียวก็จะมีการบวชเดือนละหนึ่งครั้งเองจะมี
ละหนึ่งครั้งเพราะว่าบวชสิบห้าวันยี่สิบเอ็ดวันสามอาทิตย์เนี่ย

แล้วก็ไม่มีศาลาไปตั้งพิธีศพหรืออะไรไม่มีเลย
ไม่มี แต่ว่าเรามีธรรมสถานสำหรับฝึกสมาธิ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ถูกไหมครับ ฮะ

ใช่ฮะ นี่ฮะ
เมื่อกี้นี้เราออกมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก

ถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมาตรงเรียบทางด่วนรามอินทราเนี่ย
เราจะไม่รู้เลยว่าที่นี่คือสถานที่ปฏิบัติธรรม

นะฮะหลายๆคนผ่านไปผ่านมาก็บอกว่า
นี่คืออะไรทำไมดูสวยจังเลย
แต่จริงแล้วคือสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นส่วนหนึ่งของวัดพระรามเก้า

เขาเรียกกันว่าธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ซึ่งมีไว้สำหรับ format จิต delete อารมณ์
ไม่ใช่พระดำริโดยพระราชดำริโดยตรง
แต่ว่าต้องการสงเคราะห์ชุมชนคนในกรุงเทพ
ซึ่งต้องการอยากจะหาความสงบทางจิต
แต่ว่าต้องเดินทางไปไกลๆในป่าในเขาในถ้ำต่างจังหวัด
ซึ่งไม่สะดวกผู้สูงอายุก็ไม่สะดวก
แล้วก็เลย ตั้งมูลนิธิขึ้นมา
แล้วก็เช่าพื้นที่ตรงนี้
จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สร้างขึ้นมา
ให้คนกรุงเทพเนี่ยมาใช้บริการ
โดยคนกรุงเทพส่วนใหญ่จะชอบสะดวกสบาย
ใช่ไหมฮะแล้วก็เย็น แล้วก็ปลอดภัย ครับ

พ่อแม่มาลูกมาส่งอะไรเงี้ยง่ายๆ

ทีนี้เราก็มีหลักสูตรง่ายๆคือศิลปะสมาธิ
ใช้สมาธิใช้ศิลปะบำบัด

แล้วก็มีโยคะสมาธิสำหรับคนที่อยากจะ

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เราทำเป็นหลักก็คือ
นาปานสติสมาธิ
ก็คือสูดลมหายใจเข้าออก

ไปฝึกในการใช้ วาดรูป
เพื่อสติให้กลับคืนมาโดยเร็ว
ส่วนเขาให้ไปฝึกเกี่ยวกับดนตรี
จิตใจจะได้ไม่หยาบช้า
จิตใจจะได้ทุเลาเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะท่านขา

วิธีที่เราบอกว่าทำสมาธิเนี่ย
มันไม่ใช่อิริยาบถนั่งอย่างเดียว

สีน้ำเงินมันมีความสุขุมลุ่มลึก

โปรดติดตามตอนต่อไป